อุทาหรณ์ช่วงนี้ฝนฟ้าขนองนะฮะ

มีช่างก่อสร้างคนหนึ่งกำลังฉาปูนอยู่

ฟ้าครึ้มฟ้าแรบฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้ว
นี่นี่สักพักหนึ่งฟ้าผ่าลงกลางหัว
แล้วเสื้อผ้าที่เขาใส่น้องชมพู่กระจุยกระจายออกไปเลย

คือมันผ่าแรงแล้วมันก็ตัวเขาไหม้เลย

นะฮะตำรวจสพสำนักทอง
ไปตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิต

อันนี้คือนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยา
ครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดมรยองครับผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนอยู่ที่พื้น คุณผู้ชมคิดดูสภาพนะเสื้อผ้ามันหลุดลุ่ยแบบขาดลุ่งลิ่งอะแล้วมันคือกระเด็นออกไปเลยอะ
เพราะว่าเนี่ยฮะหัวเข็มขัดเป็นทองเหลืองเมื่อกี้เห็นชัดเจน
มีรอยไหม้อยู่กลางศีรษะพอดีครับ
อะไรเนี่ยไหม้หมดเลยเพราะว่าถูกฟ้าผ่าอย่างแรง
ทีนี้ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นภรรยา
นางสาวปุ๋ยนะฮะก็เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
นะฮะก็คือผู้เสียชีวิตคือนายสุประชัยอายุสี่สิบสี่ปี

คือตอนนั้นทำงานกันอยู่ฟ้าครึ้มนะฝนยังไม่ได้ตกนะ
ก็ยังทำงานกันอยู่ฝนยังไม่ตกแต่มันมีเสียงฟ้าร้องแล้ว
เริ่มฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นระยะ
นะฮะผู้ตายก็ถือเขาเรียกว่าเกลียงฉาบปูนเนอะ
เดินไปล้างไอ้ตัวนี้เนี่ยเอาเดินไปล้างน้ำก่อน
กำลังล้างอยู่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง
เสียงดังสนั่นทั่วพื้นที่หันไปดูสามีล้มทั้งยืน
โอ้โหนะฮะคว่ำหน้าอยู่แล้วเพื่อนคนงานตะโกน
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าก็เลยรอจนแน่ใจว่า
มันจะไม่ผ่าอีกหรือเปล่าทุกคนยังไม่กล้าเข้าไป
ก็เลยไปดูสุดท้ายเสียชีวิตคาที่เลย นะฟ้าผ่าดูดิพื้น โอ้โห
เป็นรูขนาดเนี้ย นะฮะมันวิ่งผ่านตัวลงพื้นไปเลยอะครับคุณผู้ชมนะฮะเบื้องต้นนะฮะผู้ตายโดนฟ้าผ่ากลางศีรษะพอดิบพอดีครับนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะไอ้สื่อนำไฟก็คือเนี่ยฮะหัวเข็มขัดที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะ ค่ะ
สุดท้ายเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ทำงานในพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าไอ้ใส่เครื่องที่มันเป็นโลหงโลหะในร่างกาย
ระวังเรื่องของช่วงมรสุมช่วงฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกแบบนี้ด้วย
สร้อยแหวนทองนาฬิกาต่างก็ระมัดระวังแล้วก็โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ